ก็ปฏิบัติตามที่เขาขอความร่วมมือมานะคะ

การเข้าไปอยู่ในถ้ำอะไรยังไง

จากนี้ไปขอให้ทีมหมูป่ากลับไปอยู่บ้าน

ก็สื่อไทยก็ไม่มีใครที่ตามไปสัมภาษณ์อะไรนะ

มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาทันทีว่า

อาจจะไปหาว่าเราแหมอยากจะไปสัมภาษณ์เหมือนกับสื่อต่างชาติ

แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดคำถามขึ้นมาณขณะนี้ทันทีว่า
ตกลงควรจะให้ทีมหมูป่า

ไปขุดคุยไปตอกย้ำให้เด็กต้องมาพูดเรื่องติดอยู่ในถ้ำอีกเนี่ย
เอ๊ะแล้วทำไมถึงยังมีสื่อเป็นสื่อที่ไหนก็ได้เนี่ย
ยังมีสื่อถึงไปตามสัมภาษณ์ที่บ้านได้อีก
คือเรื่องนี้ร้อนถึงรองนายกรัฐมนตรีวิศนุเครืองามเลยนะคะ
บอกว่าคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
คุยกับทางพมจังหวัดเลยนะคะ
หรือว่าปล่อยให้สื่อต่างชาติไปสัมภาษณ์เด็กถึงบ้านแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวอาจจะมีการตั้งคณะกรรมการอะไรขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะ
แล้วก็ดูแลเรื่องเวลาจะทำเป็นภาพยนตร์ใครจะเขียนเป็นหนังสือ
ใครจะทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตเนี่ย

เพราะฉะนั้นก็เรียนถามท่านหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ในฐานะที่ท่านชอบดูข่าวสารกันอยู่แล้วเนี่ย

จากเรื่องราวต่างที่ท่านทราบมาแล้วเนี่ย
ท่านยังอยากทราบอะไรที่ลึกกว่านี้อีกไหม?

หรืออยากจะปล่อยให้น้องเขาไปเรียนหนังสือ
ว่าอยู่บ้านปกติไม่อยากรู้อะไรแล้ว

ไปดูถึงก้นครัวอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นไหม

เราจะได้เป็นข้อมูลด้วยสำหรับการทำงานต่าง
ที่จะสะท้อนข้อมูลข่าวสารไปยังท่านนะนะ

ดูเรื่องนี้กันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าหลังจากที่เป็นข่าวมาเนี่ย
ไปดูในส่วนของสื่อที่เขาไปสัมภาษณ์

ก็เป็นสื่อต่างชาตินั่นแหละนะฮะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ Eating? He said he got to eat steak, but he hasn't eat his mom's cooking yet. You have tonight you're going to have your first meal. How nice. And how does and then you went down to the cave immediately after the from the hospital? First.
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งความจริงมีน้องหลายคน

ที่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ให้ไปนั่งพูดคุยแบบนี้นะครับ

อันนี้เป็นคลิปของน้องมงคลนะครับ
ไตตันเองก็มีสื่อต่างชาติบางสำนักที่ไปสัมภาษณ์ถึงบ้าน
คุณพ่อก็อยู่ด้วยนะครับ นี่นะฮะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาทันที

จากสื่อของไทยด้วยจาก คนที่อยู่ในแวดวงต่างที่เกี่ยวข้องด้วย

ว่าเอ๊ะแล้วตกลงความเหมาะสมตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่
เนื่องจากพอทีมหมูป่ากลับไปบ้านแล้วเนี่ย
สื่อมวลชนไทยก็ให้ความร่วมมือดีนะ
สื่อต่างชาติส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือดี
ถึงแนวทางที่ทางการไทยทางจังหวัดเชียงรายก็เน้นย้ำ
ว่าขอพื้นที่ส่วนตัวให้กับเด็กเหล่านี้ได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกตินะครับ
ผู้สื่อข่าวเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะที่ไปสัมภาษณ์น้องไตตันแล้วก็น้องมงคลเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็มาเกาะติดเรื่องทีมหมูป่าตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับที่เมืองไทย
พอเขาสัมภาษณ์เขาก็โพสต์ภาพถ่ายคู่กับน้องไตตันเอาไว้แล้วก็อธิบายใต้ภาพนะฮะ
บอกว่าเขายินดีที่ได้ไปเจอกับน้องไตตันวัยสิบเอ็ดปี
ครอบครัวของน้องไตตันก็ให้การต้อนรับเขาเป็นอย่างดีนะ

ไตตันบอกกับเขาว่ามีความสุขมากที่ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้ง
แต่ว่าที่เขามาในครั้งนี้เนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ถามลงรายละเอียดอะไรเยอะแยะ
เขาก็มาแค่ลักษณะแสดงความยินดีมาดูที่บ้านอะไรแบบนี้

ก็ตามน้องอดุลเด็กชายอดุลสามอ่อน

แล้วก็ในงานมีเพื่อนผีน้อง

เป็นของโปรดแล้วก็เป็นของที่อยากกิน

ก็บอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้กลับบ้าน
ขอบคุณทุกคนที่สวดภาวนาให้เขามีชีวิตรอด

แล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องราวของน้องอดุลแบบ

โดยเฉพาะเรื่องของการเป็นคนไร้รัฐไร้สัญชาติ
มาเพราะอะไรคือให้รายละเอียดเยอะมาก

ก็สัมภาษณ์ครูของน้องอดุลด้วยนะคะ
อย่างที่เราเคยรายงานคุณผู้ชมไปแหละค่ะว่าน้องอดุลเนี่ยเรียนเก่ง

ครูก็บอกว่าน้องอดุลทอมตัวมีความเป็นผู้นำสูง

น้องอดุลมีชีวิตที่ไม่ธรรมดา

ตั้งแต่วันที่เห็นคลิปจุดเนินนมสาว
แล้วน้องอดุลก็คือเด็กชายที่คุยภาษาอังกฤษ

พูดได้สี่ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาพม่า
ใช่นะฮะจะสัมภาษณ์ครูมีประวัติด้านการศึกษาอะไรพวกนี้
เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร
แต่สิ่งที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และพูดถึงในขณะนี้
ก็คือว่าการที่เด็กกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยตกลงที่อย่างกรมสุขภาพจิตเอง
ว่าทางจังหวัดเองก็ขอว่าสื่ออย่าไปตามถึงบ้านเลยนะ

โจนทานเฮดก็แสดงความคิดเห็นในการตำหนิสื่อบางสำนัก
ที่ไม่เคารพสิทธิส่วนตัวของเด็ก
เหมือนกับเป็นการแข่งขันกันของสื่อสหรัฐ

แบบพิเศษเลยคือว่าไม่มีใครได้ไปถึงบ้านอย่างนี้

ซึ่งทางครอบครัวของเด็กเองเนี่ย
อาจจะเกรงใจไม่กล้าปฏิเสธ
มีสื่อชาวต่างชาติไปหาถึงบ้านอะไรแบบนี้นะครับ
แต่ก็เลยอยากจะขอให้ทุกฝ่ายทุกคน
เคารพเรื่องสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของเด็กนะฮะ
ซึ่งสื่อส่วนใหญ่เองเขาก็เคารพกันดี

ที่ประกาศจุดยืนที่จะเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของเด็ก
ตามที่ครอบครัวแพทย์นักจิตวิทยา

ท่านอาจจะมีคำถามว่าอ้าวก็ไหนทางจังหวัดบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่โอ้โหตั้งเป็นจุดจุด
ตั้งแต่ปากทางเข้าหมู่บ้านเข้าบ้านไปถึงบ้านเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรามีคำตอบให้เพราะว่าทางจังหวัดเขาก็ชี้แจงอยู่
ใช่ค่ะหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเวลาเราขอความร่วมมือ
ขอเป็นภาษาไทยสื่อไทยรู้เรื่องเข้าใจดี
แต่สื่อต่างชาติอาจจะแบบเข้าใจคลาดเคลื่อนกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยทางในอำเภอแม่สายก็บอกว่า

ไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนที่คอยเฝ้าดูน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนอยู่เนี่ย
พรชรบหมู่บ้านก็คือจะดูแลแบบเข้มงวดมากขึ้น
แต่ไม่ใช่ว่าไปเฝ้าแบบจนเขาอึดอัดนะ
ก็คือจะเข้าไปคุยไปถามถ่ายแล้วก็จะคอยดูอยู่ห่าง
ไม่ได้ไปตั้งอยู่๒๔ชั่วโมงแบบประกบติดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อันนั้นโหดไปอันนั้นจะยิ่งอึดอัดกว่าเดิมเนาะ

ก็อาจจะเข้าไปถามถ่ายถามสารทุกข์สุขดิบ
ให้เขาคลายความเครียดคลายความกังวลแล้วก็ดูอยู่ห่าง
นายสมศักดิ์คณาคำในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็พูดถึงแนวทางในการดูแลทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนนะคะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการหารือกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สาธารณสุขแม่สายหน่วยงานด้านการศึกษา
ตำรวจฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอปพร.
คือเขาประสานความร่วมมือกันหมด
ให้เข้าไปดูแลไปถามสารทุกข์สุขดิบ
แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ทำให้รู้สึกอึดอัด
ก็คือจะเวียนไปเยี่ยมเยี่ยนแบบต่อเนื่อง
ไม่ได้ไปเฝ้าอยู่แบบตลอดเวลานะคะ
คือจะเน้นให้ทุกคนได้พักผ่อน

กติแต่อาจจะมีตำรวจสายตรวจนะคะ ไปดูบ้างเพื่อว่าเอ๊ะ ครับ
มีอะไรอยากได้ความช่วยเหลืออะไรไหมเนี่ยค่ะโดยเฉพาะกับสื่อมวลชน
ก็ย้ำมาอีกครั้งหนึ่งว่าขอความร่วมมือนะว่าอย่าเข้าไปรบกวนค่ะ
ในระยะแรกเนี่ยก็คงจะขอความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ
สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของทางสื่อมวลชน ทำยังไงที่จะให้ทางสื่อเองเนี่ย
เข้าไปติดตามไปรบกวนน้องและครอบครัวเนี่ยให้น้อยที่สุดเอ่อ
ส่วนอันที่สองนะครับที่เรามีการพูดคุยกันตรงนี้ก็คือ อ่า
ผู้ปกครองในพื้นที่เนี่ย ก็จะจัดชุดชรบอปพรแล้วก็อะไร
ไปทำความปฏิสัมพันธ์ดูแลน้องนะครับรวมทั้งตำรวจ
ก็อาจจะจัดสายตรวจจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไป เอ่อในยังครอบครัวที่ตั้งของครอบครัวน้องในชุมชน เอ่อ
ประเด็นที่สามที่เราคุยกันในตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของ อ่า
สถานศึกษาน้องเองเขาขาดเรียนไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ช่วงนี้ทางโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็มาพูดคุยกันว่าเตรียมแผนในเรื่องของการสอนเสริม
รวมทั้งตอนนี้เนี่ย ผมเองก็เข้าไปพบผู้ปกครองแล้วมีการพูดคุยเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ ของน้อง
หรือภายในครอบครัวเพราะตอนนี้เนี่ยอาจจะมีกลุ่มนะครับ
คนบางคนเข้ามาอาจจะปรารถนาดีหรืออะไรในตรงนี้แต่มันวุ่นวายไปหมด
เนี่ยค่ะแล้วก็ได้มีการพูดถึงกรณีที่สำนักข่าวต่างประเทศบางสำนักไปสัมภาษณ์น้องๆอะนะคะ
ในอำเภอแม่สายก็บอกว่าอยู่ระหว่างการประสานกับนักข่าวคนที่ไปสัมภาษณ์นะคะ
เพื่อเชิญตัวมาทำความเข้าใจหน่อยว่าเรามีกฎระเบียบนะอะไรที่ควรทำไม่ควรทำนะ
ไม่ใช่ว่าแบบจะใช้กฎหมายกับนักข่าวไม่ได้ก็ต้องหารือทำความเข้าใจกับนักข่าวต่างชาติกันอีกแบบอีกสักครั้งหนึ่งอะค่ะ
แต่ก็คิดว่าสังคมตัดสินได้ สมาคมสื่อด้วยกันเองก็น่าจะมีกฎระเบียบที่ตักเตือนกันเองได้
ซึ่งก็ขอบคุณสื่อมวลชนมานะคะที่สื่อเองจริงๆแล้วเนี่ยสื่อไทยเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาก
ได้มีการสั่งการชุดชรบอปพรผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนดูแลอย่างเข้มงวดแล้ว
ดูแลอย่างเข้มงวดไปเรื่อยจนกว่าจะมีคำสั่งยกเลิกแต่ดูแลต่อเนื่องตามปกติในฐานะลูกบ้านเหมือนกับบ้านอื่นๆทุกๆบ้านนะคะ
ทุกคนเขากังวลเรื่องเดียวกันเลยคุณภาคภูมิ คือ เรื่องอะไร
สื่อบางสำนักพยายามมากที่จะขอไปสัมภาษณ์เนี่ย
ผู้ปกครองบางทีเขาเกรงใจไงเขาก็เลยหนักใจ
บางทีไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเขาก็หนักใจเหมือนกันนะ

ก็เนี่ยค่ะก็เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะที่หนักใจนะคะ

เพราะว่าน้องก็หยุดเรียนไปสักระยะหนึ่งกลัวจะเรียนไม่ทัน
ตอนนี้เนี่ยทางผู้ปกครองเองเขามีไลน์กลุ่มนะคะ

เพราะว่ามีคนมายื่นข้อเสนอต่างเยอะ
แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ก็เดี๋ยวจะไปหารือกัน
แล้วก็ให้ในอำเภอช่วยตัดสินใจค่ะ

เรื่องนี้เนี่ยขออนุญาตให้สื่อควบคุมสื่อด้วยกันเอง
อย่างน้อยสมาคมสื่อก็มี

ผมว่าสมาคมสื่อก็คงจะต้องใช้วิธีนะฐานะเป็นเพื่อนสื่อมวลชนกัน

ก็คงไม่จำกัดว่าเป็นบาโรลี่แค่ของประเทศ

เขาไม่เข้าใจก็อธิบายให้เขาเข้าใจครับผม
แต่ว่าในขั้นตอนของเราเนี่ยที่เราจะติดตามเขาเนี่ยติดตามเพื่อที่จะตักเตือนหรือว่ายังไงครับ
เออตรงจุดนั้นเนี่ยผมก็กำลังประสาน
เราจะดูตัวในตรงนี้คงจะทำความเข้าใจพูดคุยกันในตรงนี้

เป็นข้อไลน์ของครอบครัวนะครับ
แล้วมีอะไรเขาก็ปรึกษาหารือกัน
การจะลงนามสัญญาหรือทำอะไรในตรงนี้เนี่ยเขาบอกเขายังไม่ทำ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องระเบียบข้อกฎหมายอะไรต่าง
ก็จะนำเรื่องมาปรึกษาผมนะฐานะนายอำเภอในพื้นที่
กังวลเรื่องของลูกเขา อยากจะให้ลูกเนี่ยได้เรียนหนังสือ นะครับ
อยากจะให้ลูกเนี่ย เอาใจใส่เรื่องการเรียนเรื่องอะไรในตรงนี้มากกว่า
ที่จะต้องไปออกทีวีไปที่โน่นที่นี่ตามข้อเสนอของคน
เพราะคนอื่นนี่วันนี้มักจะคิดแทนเด็กและครอบครัวหมดครับผม
เนี่ยค่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าการที่สื่อหรือว่าใครก็ตาม
แสวงหาผลประโยชน์กับเด็กกับเยาวชนเนี่ย
มันมีกฎหมายที่เขาคุ้มครองอยู่นะคะ
ผู้อำนวยการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงราย
นางสาวอนิราธินนท์บอกแบบนี้ค่ะว่า
กำลังไปดูรายละเอียดว่ามันมีข้อความหรือมีภาพไหนที่สื่อไปในทางเสียหายไหม
หรือนำไปแสวงหาผลประโยชน์ทางด้านใดบ้าง
ถ้าพบว่าเป็นลักษณะของการกระทำความผิด
มีกฎหมายพระราชบัญญัติการแสวงหาผลประโยชน์อยู่นะคะ
โทษเนี่ยจำคุกหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ เนี่ยค่ะอืม
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายประจนปรัชกุล
ก็บอกว่าได้ขอความร่วมมือขอร้องสื่อมวลชนทุกแขนงแล้วนะคะ
อย่าไปละเมิดคำสั่งนะคะอย่าละเมิดคำขอร้องนะคะ

ระยะนี้อยากจะให้ทุกคนเขาเรียนหนังสือให้ทันเพื่อนนะคะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะได้ไปทำมาหากินได้สะดวกนะคะ
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมคือดูแลอยู่
แต่เขาก็ไม่สามารถดูแลแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เลยอยากจะให้ทุกฝ่ายทำตามกฎกติกา
ส่วนเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์สารคดี
อย่างที่บอกค่ะว่ารองนายกวิศนุบอกว่า
เดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการคณะทำงานขึ้นมาดูแลเรื่องนี้ให้นะคะ

ตอนนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็ดูว่า
เตรียมตัวบรรพชาสามเณรจะมีพิธีโกนผม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่วัดพระธาตุดอยวาว
กรกฎาคมจะบรรพชาสามเณรที่วัดพระธาตุดอยตุง
ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมแบบนี้ด้วยนะครับว่า
การที่น้องทีมหมูป่านะฮะหรือโค้ชเอก
หรือว่าครอบครัวของน้องจะให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ไหนอะไรยังไงเนี่ย
ให้หรือไม่ให้ไม่มีเรื่องความผิดตามกฎหมายอะไรเลยนะฮะ
เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะเขาเป็นผู้ประสบภัย
ไม่ได้เป็นผู้เสียหายผู้ถูกกระทำหรือเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา
แล้วต้องเข้าสู่กระบวนการต้องมีนักจิตวิทยาในการซักถามสอบถามอะไรเนี่ย

แต่เรากำลังคุยเรื่องที่ทางจังหวัดเชียงราย

ก็เลยเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือสื่อไงว่า
อย่าไปตามถึงบ้านคือแถลงทีเดียวรู้เรื่องแล้วนะ
ถึงบ้านเนี่ยเหมือนกับไปคุยแล้วทำให้เด็กต้องตอกย้ำ
เล่าเรื่องเดิมทุกวันทุกวันเนี่ยก็เป็นห่วงตรงนี้
ใช่ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเด็กค่ะ
แล้วบางทีถ้าเกิดไปถามย้ำแล้วน้องต้องตอบเรื่องเดิม

เพราะฉะนั้นเด็กและครอบครัวที่ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ผิดอะไร

นอกจากว่ามีภาพหรือคำถามอะไรที่ไม่เหมาะสม

นั้นเป็นอีกเรื่องของกฎหมายหนึ่ง

ความเหมาะสมจัญญบันอะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

ทางประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ
ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับ

ปล่อยให้สื่อเข้าไปพูดคุยกับทีมหมูป่าและครอบครัว

ทั้งที่ได้ตกลงกันไปแล้วนะฮะ

มีทางฝ่ายพัฒนาสังคม
มีนักจิตวิทยา
มีอะไรที่จะต้องเข้าไปดูแล

นักข่าวเข้าไปนั่งอยู่ในบ้าน
ไปปลุกเด็ก ปลุกพ่อเด็กไปอะไรต่างๆเหล่านั้น
จริงแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันเลยไปสักสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
ค่อยว่ากันเนาะว่า คือคืออาจจะไม่ได้ไปดูแลทุกวันใช่ไหม
แต่นี่มันเพิ่งวันแรกเนี่ยนะวันแรกหลังจากที่กลับไปเนี่ยนะ
จริงทาง ราชการเนี่ยจะต้องต้องดูอย่างใกล้ชิดด้วยแหละ
วันแรกสองวันแรกเนี่ยนะฮะแต่ว่า
แต่ว่ากลับบอกว่าไม่รู้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้
ในสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ได้มีเป็นสภาเหมือนกับในส่วนของของเรานะครับ

แต่ว่าเขาก็จะมีระบบการกำกับดูแลกันเองของเขาในองค์กรนะฮะ
ในองค์กรหรือว่าใน สังคมของเขาที่ใช้วิธีการกำกับดูแล
อันนี้มันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้ที่เรา คาดคิดแล้วเขาก็ อาจจะประเมินว่า
อาจจะเป็นข้ออ้างนะว่าการที่ทำข่าวไปออกในสื่อต่างประเทศเนี่ย
แล้วไปออกที่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสังคมไทย
ก็คงจะไม่ได้กระทบกับเด็กอะไรอย่างนี้นะ
ซึ่งอันนี้มันก็ในในความเป็นจริงมันก็ไม่ควรจะนำมาอ้างได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยสื่อมันไม่มีพรมแดนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมฮะ
คือคุณจะบอกว่าคุณทำออกสถานีช่องนี้ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
แต่ว่าสิ่งที่คุณนำเสนอในสหรัฐอเมริกาวันนี้เนี่ย
มันก็เสนอผ่านผ่านช่องทางต่างเว็บไซต์ของเขาเองผ่านโซเชียลมีเดีย
แล้วก็สามารถที่จะดูหรือชมได้ในประเทศไทย นะฮะ
ซึ่งมันก็ สุดท้ายมันก็อาจจะไปกระทบต่อตัวเด็กได้
ผมคิดว่าในครั้งนี้นะแม้ว่าเราจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับสื่อ
แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าเราทำหน้าที่ได้ดี นะครับ
ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ขณะนี้ทางองค์กรวิชาชีพสื่อก็กำลังสรุปบทเรียนกันอยู่นะครับ
ว่าเรื่องนี้มัน มันให้บทเรียนอะไรกับสื่อของพวกเราบ้างนะครับ
แล้ว ก็ไม่ได้สรุปบทเรียนในส่วนของพวกเราเองเท่านั้น
แต่ว่าเราก็จะดูด้วยว่ามันเกี่ยวข้องกับองค์กรอื่นองค์กรภาครัฐยังไงนะครับ

นะครับเพื่อจะทำแนววิธีการปฏิบัติการทำงานในอนาคตในกรณีที่เกิดเหตุแบบนี้
เพื่อที่จะให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับ อืม
นี่เป็นความเห็นมุมมองจากคุณชวรงค์นะฮะ

ใช่ค่ะ คือเราก็ไม่ได้จะไปด่าหรือไปว่าสื่อต่างชาติเขา ครับ
คือมันไม่ได้เป็นการห้ามแต่เป็นการขอความร่วมมือ
หลังจากนี้ทางสื่อเองทางสมาคมสื่อก็บอกว่าแนะนำว่านำเสนอเรื่องของการเยียวยาดีกว่า
เยียวยาสภาพจิตใจเด็กดีกว่านะคะ